ตัวเลขอาจารย์ปอค่ะวันนี้พูดเรื่องเกี่ยวกับอะไร
คะ ค่ะ ก็มีคำถามมา มากมายในเรื่องของการ
เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อย่างเช่นว่าดูกัน
ยังไงดูผลรวมไหม หรือว่าถ้าเบอร์โทรศัพท์ครับ
สามีใช้ภรรยามีอิทธิพลต่อกันไหม

ใช่ค่ะอันนี้เราเรื่องตัวเลขเบอร์โทรศัพท์

แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเราค่อยตามกันนะคะ
เพราะฉะนั้นขมวดเลยดีกว่าว่า
คำถามยอดฮิตที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์

ฮิตมากที่สุดคือผลรวมของเบอร์โทรศัพท์ ค่ะค่ะ
จำเป็นต้องให้ความสำคัญไหม

อาจจะเป็นเรื่องยากแต่จะพยายามพูดให้เร็วที่สุดนะคะ
คือศาสตร์ของการวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์
มาจากพื้นฐานของโหราศาสตร์ไทยในด้านของการตั้งชื่อ

ตัวอักษรตัวแรกของชื่อเรา
จนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายของนามสกุลเรา
สามารถแทนค่าออกมาเป็นตัวเลขได้
ใช่ไหมคะแล้วตัวเลขเนี่ยก็มาจากคุณสมบัติของดวงดาวแต่ละตัว

แต่คราวนี้การตั้งชื่อเนี่ยจำเป็นต้องมีผลรวม
เพราะทุกตัวเรากำหนดได้ตั้งแต่อักษรตัวแรกถึงตัวสุดท้าย
นำมาบวกรวมแล้วมาบอกว่าดีหรือไม่ดี
อันนั้นถือว่าเป็นโหรศาสตร์การตั้งชื่อ
อันนี้ขอยกตัวอย่างนิดนึงนะคะ อย่างไทยรัฐทีวี

ใช่ค่ะ ตัวทอทหารคือเลขหนึ่งค่ะ
อันนี้จะถอดรหัสนะครับของไทยรัฐทีวีออกมาเป็นตัวเลขเลย

เนื่องจากว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอยู่ทางศาสตร์ของการตั้งชื่อ
คราวนี้เราก็มาดูกันเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ในเมื่อเบอร์โทรศัพท์มีทั้งหมด สิบ หลัก
แล้วเราคุยกันแล้วว่าสามหลักแรกเราไม่ให้ความสนใจ

สมมุติเราอยากจะมีเบอร์โทรศัพท์ช่วงนี้

เพราะว่าระบบลันไปประมาณศูนย์หก
เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปเลยพวก ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด เก้า พวกนี้

ใช่ค่ะ เราก็เลยไม่ให้ความสำคัญกับ สาม ตัวหน้า
แล้วทางนี้ความสำคัญมันจะอยู่ที่ เจ็ด ตัวหลัง
แล้วก็กลายเป็นหกคู่เลขตามชาร์ตนะคะ
ก็อย่างเช่นอย่างที่เราเคยพูดกันบ่อยมาก
คู่เลขเราไปให้ความสำคัญกับเลขมงคลต่าง
ที่เอามาใส่ในหกคู่เลขนะคะ
นี่ก็คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมการบวกรวมไม่จำเป็น
เพราะในเมื่อสามหลักแรกเรายังไม่ให้ความสำคัญมันเลย
แล้วเราจะเอาทั้ง สิบ ตัวมาบวกรวมแล้วเราจะได้ผลอะไร มัน ค่ะ

อันนี้เรากลับมาที่ศาสตร์การตั้งชื่อนะคะ
ที่เราบอกว่าทำไมการตั้งชื่อเราถึงบวกรวมได้ทั้งหมด
เพราะเนื่องจากว่าตัวแรกคือไม้มะลาย ค่ะ

เก้า แล้วมาดูตัวสุดท้ายก่อน อ่า ค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยแต่ละตัวแทนค่าด้วยตัวเลขปรับปรับปรับ
ออกมาเป็น ห้าสิบหก ซึ่งผลรวมดีมาก
เป็นความพรั่งพร้อมทางด้านเงินทองทรัพย์สิน
การประสานงานการดูแลการ take care จากผู้อุปถัมภ์ทั้งหลายนะคะ
ตรงที่สุดเลยครับ
ซึ่งอันนี้ก็บอกว่าการตั้งชื่อศาสตร์การตั้งชื่อ
สามารถบวกรวมได้หมดตั้งแต่ตัวแรกตัวที่หนึ่ง ถึงตัว สุดท้าย ใช่ ครับตัวสุดท้าย
แล้วครั้งนี้พอมาถึงเบอร์โทรศัพท์ที่บอกว่าเราเราทำอย่างนั้นไม่ได้
เพราะสามหลักแรกถูกดึงเอาไปแล้วด้วย ค่ะ
ด้วยอำนาจที่เราไม่สามารถควบคุมได้
เราเหลือแค่เจ็ดตัวหลังเราก็มาให้ความหมายกับหกคู่เลข
ดังนั้น มีคนถามว่า แล้วทำไมคนก็ยังชอบกับผลรวมดีๆล่ะ ค่ะ ใช่
มันเป็นแบบความเชื่อในระยะยาวที่ผ่านมาแล้วนะคะ
จากจากจุดนี้ด้วยจากจุดนี้ด้วยเป็นตัวอ้างอิง
แต่คราวนี้ถ้าถามว่าอยากได้ทำยังไง ถ้าใจมันก็ยังเชื่อ
เอาอย่างนี้ค่ะเราต้องยอมรับว่า
เบอร์ที่ทั้งผลรวมดีและมีคู่เลขทั้งหกคู่เนี่ยเป็นมงคล
จะมีราคาแพงและหาซื้อยากมากและหายากใช้เวลาด้วย
ซึ่งตรงนี้ถ้าถามว่าถามอาจารย์ว่าอยากได้ไหม
ค่ะ ตอบตรงเลยว่าไม่ไม่ได้สนใจสนใจแค่ความหมายหกคู่เลข

ค่ะนั่นก็คือตอบคำถามแรกว่าต้องให้ความสำคัญกับผลรวมตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ไหม

ไม่ต้อง ค่ะ ใช่ ก็แล้วแต่ใจเนาะ ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็แล้วแต่นะ มันแพงนะ
แล้วอีกข้อหนึ่งที่จะเป็นตัวสนับสนุนก็คือสามหลักแรกเนี่ย
อย่าง ศูนย์เก้าเก้า แค่ ศูนย์เก้าเก้า หมวดเดียวมีผู้ใช้ทั้งหมดล้านคนแล้ว

ใช่มันไม่บ่งชี้อะไรเพราะมันเป็นโดยรวมแหละ
แล้วก็เราอธิบายง่ายๆอย่างเงี้ยจะเข้าใจง่ายเลย ค่ะ
สมมุติในพื้นในพื้นที่แอเรียบ้านเดียวกันเนี่ย
คุณหญิงกับคนรับใช้สมมุติมีผลรวมออกมา

แล้วทำไมวิถีชีวิต รูปแบบชีวิตดวงชะตาต่างกันขนาดนั้นล่ะ ค่ะ

เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เอาล่ะไปคำถามต่อไปบ้าง
หลายคนก็ถามมาเอ๊ะถ้าเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้ว
ยังใช้เบอร์เก่าควบคู่ไปได้ไหม

ใช้สองเบอร์อยากจะเก็บไว้สองเบอร์เลย

ถ้ากรณีแรกถูกวิเคราะห์ในเบอร์เก่าแล้วว่า
ดีสามารถใช้ได้
และเบอร์ใหม่ที่เข้ามามาสนับสนุนส่งเสริมกัน

แต่ถ้าถูกวิเคราะห์แล้วว่าเบอร์แรกก็แย่ ครับ
ส่วนมากไอ้การวิเคราะห์เนี่ยมันจะมาหลังจากที่มีผู้มาบอกเราก่อนว่า
เขาอยากเปลี่ยนเบอร์รู้สึกชีวิตเขาแย่
เบอร์เขาไม่น่าจะโอเคเขาจะรู้ตัวเขาเองเลยนะคะ

พอเรามาเช็คโอเคมันไม่ดีจริง
ถ้ามันไม่ดีแล้วมันไม่ดีจริงเราได้ของใหม่มาที่มีพลังดี
อย่าไปเสียดายทิ้งไปเลย

ถ้ารองเท้าคู่เก่าของเรา กัดด้วยแข็งด้วย มันกัด ค่ะ
ก็เลยกัดรองเท้ามันเลย ไม่ใช่ อันนั้นคุณ อันนั้นคุณ แล้วเราเราเราก็ทนกับ

วันหนึ่งเรามาเห็นรองเท้าคู่ใหม่ เออมันน่าจะเหมาะกับเรานะ สสบายกว่าไม่ปวดหลังด้วยไม่ปวดเท้า ค่ะ แล้วใส่แล้วมันดี

เหมือนเป็นกำลังแล้วก็เลือกคู่ใหม่ดีกว่า

อย่างที่หลายคนอยากรู้มากรวมไปถึงคุณชนะด้วยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ของสามีภรรยากันอย่างนี้
มันจะส่งอิทธิพลถึงกันไหมคะอาจารย์

โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีภรรยาที่ทำงาน
อยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือเป็นเจ้าของกิจการร่วมกันนะคะ
อย่างเช่นว่าถ้าภรรยามีเบอร์โทรศัพท์

หรือการชอบคิดนวัตกรรมใหม่ ๆ ออกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขาย
แต่สามีเนี่ยเป็นเบอร์โทรศัพท์ดีนะไม่ใช่ไม่ดี

เน้นความพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่

ภรรยาก็อยากจะเดินไปข้างหน้า

สงบ มันมีผลกันแน่นอนค่ะ ค่ะ

คำถามเลยที่ติดค้างกันไว้ก่อนวันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของคุณผู้ชม
ที่ส่งตัวเลขกันมาเยอะมากเลยคุณผู้ชมรออยู่แล้ว

หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้มานะคะเป็นเจ็ดตัวหลังนะคะอาจารย์

อ๋อเบอร์นี้ใช้ได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ที่โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ดีเบอร์หนึ่งเลย
แล้วก็ถ้ามาดูกันเรื่องของเสน่ห์และการเงิน
เปิดมาด้วย เก้าหกเก้า นี่บอกเลยว่าการเงินดีมากเงินเข้าแรงมาก
และมีเสน่ห์ในการค้าขายยิ่งถ้าค้าขายของแพงเนี่ยยิ่งดี
เพราะเลขเก้าหกเป็นเลขของการเข้าสังคมชั้นสูง
แล้วก็รู้จักแบบรู้จักปรับตัว
รู้จักเลือกของที่จะใช้ซึ่งมีรสนิยมดีด้วยนะคะ

แล้วเรื่อง เก้าสิบสาม นี่ก็บอกว่าเป็นเรื่องของการแข่งขัน
นะคู่แข่งชนะแม่ค้าข้างเคียง
หรือชนะธุรกิจคล้ายกันนะคะดีมากกระตือลือล้นด้วย
แล้ว สามห้า ก็ถ้ามีลูกน้องขึ้นมา อำนาจบารมีปกครองเขาได้
ค่ะ ใช่ โอ้โหเรียกได้ว่าเบอร์ดีแล้ว

บางครั้งมีปัญหาอะไรมาไม่ตื่นตนกเข้าใจ

การสร้างมิตร ผูกมิตรดีเลยอะ

ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ
อีกเบอร์หนึ่งนะคะ หมายเลข สามหกศูนย์หนึ่งสามสามหก ค่ะ อาชีพรับเหมาทำ ทองอืม
เบอร์นี้นะคะโดยพื้นเบอร์ต้องบอกว่ามีเลขคู่เสียเยอะ
ถือว่าเป็นเบอร์ไม่ดีเบอร์หนึ่งเลยล่ะค่ะ
ก็อย่างเช่นเลขคู่เสียหนักเลยคือ หนึ่งสาม นะคะให้
ให้สังเกตชีวิตเราเลยว่าเวลาเราทำคุณกับคนเนี่ยทำไม่ขึ้น
ทำแล้วโดนด่าทีหลัง มีก๊อสสิบบ่อยๆ
แล้วก็ในเรื่องของชีวิตเคยพุ่งขึ้นสูง และตกลงมาอย่างรวดเร็ว ค่ะ
เหมือนกับมีอะไรพลิกเร็วแต่ก็ลงเร็วนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการอุบัติเหตุการผ่าตัดเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้เลย
ค่ะ นะแล้วก็ยังมีเรื่องที่อีกเรื่องหนึ่งคือคนจะอิจฉาเขาเยอะ
แล้วเขาจะมี จะมีอุ๊ยรู้สึกเบอร์ไม่ค่อยดีเนาะ
รู้สึกจะมีเอ่อเขาจะมีการเจ็บป่วยในเรื่องของการปวดไมเกรน
มีความเครียดปวดเบ้าตาอะไรบ่อยนะคะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์พอจะแนะนำเขาได้ไหมครับ
เบอร์ไหนน่าจะเหมาะกับอาชีพแบบนี้

เลขรับเหมาทำทองก็คือต้องมีความอดทนอดกลั้น นะคะ ค่ะ

จริง ๆ อย่างเลข เจ็ดแปด ก็สามารถใช้ได้ อื
แต่มีสักคู่หนึ่งก็พอมีเยอะเดี๋ยวเครียดอีก

เรื่องการรับเหมาทำทองอย่างน้อยเราก็ต้องประสานคุย
พูดคุยกับใครแต่เราอาจจะเป็นคุยลักษณะเป็นผู้ใหญ่หน่อย

ก็อาจจะเป็นการเจรจาในลักษณะผู้ใหญ่คือ สี่ หก หก สี่ ใส่เข้าไปเนาะ
เอาล่ะก็ได้เลขที่จะไปแก้ไขให้มันดวงชะตามันดีขึ้นแล้วนะ
มาดูกันที่หมายเลขทะเบียนบ้านกันบ้าง
เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะครับบ้านเลขที่นะครับ

ให้หมูมาด้วย ให้หมูมาด้วยหมูไม่จำเป็นนะคะ
เอาแค่ว่าบ้านเลขที่อย่างเดียวแล้วกัน
คือปกติอธิบายก่อนว่า สองศูนย์เนี่ยเป็นเลขหวานๆเย็นๆ
มีน้ำใสใจเย็นน่ารักมีความสุขนะคะ
แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียนิดนึงคือสอง สองอะดีอยู่แล้ว

ตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนใจง่าย

เอาทองคำเปลวปิดที่เลขศูนย์นะคะ
เหลือเลขสองเลขเดียวก็จะมีเสน่ห์เลย
เอาล่ะไปคนต่อไปกันหน่อยไหม ไปคนต่อไปค่ะ
บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับหกสิบสี่ เช่นกันนะคะ
บ้านนี้อยากไปอยู่ด้วยจังเลย
แสดงว่าดีสิครับแบบนี้

ก็บ่งบอกถึงความฉลาดรอบรู้วัย
แล้วไม่มีใครหลอกเขาได้ง่ายนะคะ
อย่างหกสี่ก็อย่างที่เราบอกว่าเป็นเลขของการเจรจาฉลาดช่างยืดหยุ่น
ไม่ใช่มีสมาธิมีความน่ารักใครแขกไปใครมาคุยได้
หมดดีแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องคิดจะทำอะไรดีมากอยากไปอยู่ด้วย โอเคเลขนี้ดีเลยนะคะสำหรับคุณพัชรา
อีกหนึ่งท่านนะคะคุณเมียวดีบ้านเลขที่ หนึ่งสองห้าทับสามสี่สี่ ค่ะ
คุณเมียวดีนะคะ หนึ่งสองห้าทับสามสี่
ตรง หนึ่งสองห้า นะคะ ให้เหลือเป็นประมาณเลข ยี่สิบห้า
ตัดออกนะคะ เนื่องจาก หนึ่ง สอง ทำให้จิตใจไม่นิ่ง เนาะสองห้า ครับ
ถ้าถามว่าถ้ามีข้อเสียไหม
ก็อย่างที่เราบอกว่าเป็นเลขนารีอุปถัมภ์
แต่คราวนี้ถ้าคนอยู่ร่วมกันในบ้านเนี่ย
ผู้หญิงจะยอมผู้ชายบ้างก็ไม่เป็นไร

เพราะปกติผู้หญิงจะออกคำสั่งอันนี้ก็เปลี่ยนให้
ชนะน่าจะอยากอยู่บ้านหลังนี้ ใช่คุณชนะ
คือเราเป็นลูกผู้ชายก็ต้องรับใช้สตรี
แล้วเรามาดูตรงหลังสแลดนิดนึงนะคะ
นะคะปกติสาม สี่เนี่ยเป็นเลขไม่ดี
คือปากไม่ดีจะทะเลาะเบาะแว้งกันง่าย
เพราะว่าทุกคนพูดกันด้วยอารมณ์รุนแรง

ตรงไปหน่อยตัด สาม ออกค่ะให้เหลือ สี่
บ้านนี้ก็จะฉลาดหัวไวช่างสังเกตนะคะ

ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมติดตามอาจารย์ปอได้หลากหลายช่องทาง

หมดเวลาแล้วแต่ว่าคำถามอีกหลายคำถาม
คุณผู้ชมถามมารวมไปถึงที่เราอยากจะถามอาจารย์